มาดูเรื่องตัวเลขบ้างนะคะ

ชั้นห้าครับคุณผู้ชมครับชั้นห้า

เงียบขนาดนั้น กริบทั้งชั้นนะคะ

เดี๋ยวงวดที่แล้วไม่เข้าเป้าใช่ไหม
เดี๋ยวงวดนี้บอกแนวทางต่อไม่รอแล้วนะคะ

รัฐบาลไทย
แอดมินจะเคลียร์แชทไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอบครบจบทุก
แน่นอนค่ะ งวดหน้าหนึ่งชอบตัวนี้มากๆ งวดหน้าหนึ่งชอบ โอ้โหมาเป็นยังไงคะ
กลัวช้ากลัวช้า นะคะอ๋ออ้าวอ้าว
เป็นเลขโดดเลขเดียวเลย
คราวนี้ไม่มีตัวเลือกอื่นให้สับสนเลยนะคะ

ให้แนวทางกันแบบไม่ต้องรอให้หยุดพักซับหน้าตาเลยนะคะ
งวดที่ผ่านมาบอกใบ้แนวทางเลขเด็ดไป
ยังไม่ตรงเป๊ะค่ะแค่เฉียด
ใครนำไปซื้อแบบกลับไปกลับมาอาจจะพอได้โชคกรุบกริบ

แต่งวดนี้ไม่ปล่อยให้แฟนคลับรอนาน
โพสต์บอกใบ้แนวทางตัวเลขตั้งแต่ไก่โหเลยค่ะ

งวดหน้าไม่พลาดแน่นอน
การันตีค่ะมาเนี่ยตัวเดียวนี่แหละ อืม
หัวเขียวข่าวเด็ดต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ

ตอนนี้ปฏิทินจีนกำลังมา
ไอ้ที่มันจะมีเลขต่อกัน นะฮะ อ่า ครับ ค่ะ ยึกยักยึกยัก อะนะ

มาไม่มายังไงล่ะอะลองดูฮะ

ตุลาคมที่จะถึงครับคุณผู้ชมครับ
อะอุ๋ยเห็นเป็นเลขอะไร
ดิฉันเห็นเลขเดียวกับแม่น้ำหนึ่งตัวหนึ่งอะ
จริงเหรอ ยึก ยึกยึก ยึกกันน่ะ อ่านะสีแดงๆเอาคุณผู้ชมฮะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง อ่า

ไอ้หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าปฏิทินจีนฉบับนี้นะ
ให้แม่นตรงเลยมันออกแปดสาม
ใช่ไหม อันนี้ไง อ่าเขาย้อนให้ดูนี่ไงโอ้ยโอ้โห
เพราะอย่างนี้เราดูออกเลยนะครับเพราะบอกไปแล้วว่ามันออกแปดสามเออนะฮะ
แต่ว่างวดสิบหกตุลาคมนี้เจ้าของคลิปบอกว่า
ไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวจะไปซื้อ
รอเอาไว้เลยไปซื้อลอตเตอรี่รอไว้เลยนะครับแล้วก็
มาอัดคลิปนะฮะโพสต์แจกชาวเน็ตด้วย
ยังมีปฏิทินจีนที่บอกเลขอีกนะครับ
แต่ปฏิทินฉบับต่อไปนี้
ให้เลขไม่ตรงกับปฏิทินอันแรก
ล่ะสิเอาล่ะสินะฮะให้เลขอะไรคุณผู้ชมต้องดูเอาเองนะครับต้องดู
แต่คุณผู้ชมถ้าอยากจะตีเองก็ต้องดูไอ้สีแดง
เอาปากกาจดเลย นะฮะจดใส่กระดาษเอาไว้เลยเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่ ค่ะ
บางคนบอกเลขมันตรงกับใจเลยเห็นพูดอย่างนี้ทุกคนเลย
เจ้าของคลิปพิมพ์ดักเอาไว้ก่อนเลยนะบอกว่าเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางไม่ถูกอย่ามาว่ากัน
เมื่อกี้อุ๋ยหัวเราะชอบใจอะไรมันตรงกับอุ๋ยเหรอหรือยังไง
ชัดมากค่ะกำลังดูว่าปฏิทินนี้เขาก็ชัดเหมือนกันนะ
เดี๋ยวรอรุ้น แต่ปฏิทินจริงก็มีหลายสำนักนะ เออเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นค่ะ